มา เขียงผม
ฉันก็แล่ออกมาได้ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย ดูสิสวยขนาดไหนอะ
แต่ว่า ฉันเพิ่งหั่นได้ไม่กี่ชิ้น เนื้อปลาฉันดูดีใช่ไหม
นี่เลยฝีมือฉันดูสิ แบบไหนถึงเรียกว่ามีฝีมือ
ช่างเถอะไม่มีใครสนใจฉัน เลย หวัง หลิน
คุณมาหาผมหน่อย แร่เนื้อบางมากเลยอะ ดูสิเนี่ยเห็นไหม
อืมทำไมบางอย่างนี้
จินไปชิงคุณคิดว่าการทำปลาต้มพริกขั้นตอนไหนสำคัญที่สุด ครับ
ขั้นตอนการปรุงรสครับ ปรุงรสเหรอคุณคิดว่าใครจะทำปลาต้มพริกออกมาได้ดีที่สุด
ผมว่าจางเลี่ยงครับ จางเลี่ยงเหรอใช่ครับต้องเป็นเขาแน่
ตอนนี้ผมกำลังทำขั้นตอนการหมักเนื้อปลา สำหรับผมแล้วการทำปลาต้มพริกก็คือต้องขึ้นอยู่ที่ฝีมือ
ผมพูดดูไม่ค่อยเจียมตัวเท่าไหร่ ผมว่ามันคือความจริงครับ
อืม หนังปลาของผมกลิ่นหอมมาก หมายความว่ายังไงฮะ
ตอนนี้ผมกำลังหมักมันอยู่เข้าใจไหมอะไรที่เรียกว่าหมัก
หมัก เสร็จไปก่อนหน้านี้แล้ว หลังจากหมักเสร็จแล้ว ต้องทำอะไรต่อรู้ไหมรู้ปะ รู้หรือ เปล่ารู้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ทุกท่านโปรดทราบ ในขณะที่ทุกท่านกำลังมีความสุขอยู่กับการแล่เนื้อปลา
ผมขอเตือนทุกท่านว่าโจทย์การทำอาหารของเราในรอบนี้คือปลาต้มพริก
ไม่ใช่ทำเนื้อปลาดิบ ควรต้มน้ำซุปได้แล้ว
แล้วผมเริ่มตุ๋นน้ำแกง จากนี้จะเตรียมทำอย่างอื่นครับ
เป็นการปรุงอาหารที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะใช่แล้ว
ดูนี่สิ ลองดูที่อาหารนี้ ดมแล้วกลิ่นหอมมากเลย
ผมยังไม่ได้ปรุงรสชาติเลยครับตอนนี้เนื้อปลาหมักเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้น้ำซุปของปลาต้มพริก นี่เดือดแล้ว ใช่ใช้ได้แล้วนะ อ๋อเหรอ
เนื้อปลาที่แร่ดูแลใช้ได้น่าจะผ่านมาตรฐาน
เนื้อปลาแร่ได้ดีมากเลยบางมากสวยมากเลยนะเนี่ยนะ ใช่

การทำอาหารชนิดนี้สำหรับคุณถือว่ายากไหม?
เอ่อความจริงแล้วผมก็ไม่ได้ย่างอะไรหรอกครับ
ยากอะไรเหรอเพราะการทำอาหารประเภทต้มๆเป็นอะไรที่คุณค่อนข้างถ
เป็นเนื้อวัวต้มพริกหรือว่าปลาต้มพริกวิธีการเหมือนกันนะ
เป้าหมายของคุณคือเป็นที่หนึ่งใช่หรือเปล่าเนี่ย

พวกเราจะตั้งตารอปลาต้มพริกของคุณนะ
อาหารที่คุณทำครั้งนี้ต้องดีกว่าเนื้อวัวต้มพริกในครั้งที่แล้วแน่

ฉันว่าซุปของฉันรสชาติออกมาค่อนข้างดีนะคะ
ซุปรสชาติออกมาดี เนื้อปลาก็ต้องออกมาดีด้วย
แต่ว่าตอนนี้ซุปมันดูเหนียวไปหน่อย
ทุกท่านโปรดทราบ ตอนนี้เหลืออีก ห้า นาทีสุดท้าย
ในห้าคนนี้มีเพียงคนเดียวที่จะเป็นผู้ชนะเท่านั้น
ต้องจางเลี่ยงแน่นอนเลย ต้องเป็นเขาแน่ๆ

งหลินไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาหารเสฉวนเท่าไหร่
สามนาทีสุดท้าย ตอนนี้ถ้าคุณยังไม่ได้ใส่ปลาลงในน้ำซุป
แล้วก็คาดว่าไม่น่าจะทันเวลา
ซุปยังไม่ท่วมกระชอนเท่าไหร่เลยอะ
ตอนนี้ขั้นตอนที่กำลังเร่งให้ปลาสุก

ฉันชอบกินมันมากๆเลย

นี่ฟังดูสิ ฟังเสียงน้ำมันดูสิ

ปลาต้มพริกเหมือนกับที่ฉันจินตนาการเอาไว้เลย ใช่

กลิ่นมันหอมเอามากๆเลยอะ
จางเลี่ยง เมื่อกี้คุณได้ยินเสียงตอนที่ฉันราดน้ำมันลงไปในปลา ไหม วันนี้หลังจากที่ ได้ยินแล้ว

มาก อืมเนื้อปลาชิ้นนี้ เอาล่ะตักชิ้นนั้นเลยอร่อยทุกชิ้นแหละ อืมอืม ผมชิมแล้วคิดว่า

อยากจะยกขาเตะคนทำขึ้นมาทันที และยิ่งไปกว่านั้น ผมคิดว่าถ้าคุณถืออาหาร
จานนี้ไปให้ลูกชายคุณกิน เขาต้องชอบกินแน่ๆขอบคุณครับ อืม ฉันคิดว่าถ้าหากลูกชายฉันได้กินปลาต้มพริกฝีมือฉันแล้วแล้วก็ปลาต้มพริกจะต้องกลายเป็นอาหารจานโปรดของเขาแน่นอน คนต่อไปซินไปชิงเชิญครับ เชิญอาจารย์ชิมได้ครับ อ๋อซิน
ชิง จะให้พูดยังไงดี คือถ้าผมเป็นปลาตัวนี้นะ ผมคงคิดว่าคุณยังไงครับ
คือฝันร้ายของผมเลยแหละ อืม อื้อฮือเนื้อปลารสชาติเข้าเนื้อดี แ ต่ว่า รสชาตินี้ ถ้า เทียบกับรสชาติ ปลาต้มต้นตำรับคิดว่ายัง อื อเออ โอ้ อื้อฮือ พูดไม่ออกเลย
ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่เพราะว่า คุณคือผู้ชนะในรอบที่แล้วดังนั้น ผมค่อนข้างคาดหวัง ฮะ
กับอาหารของคุณไว้สูง แต่ว่าสำหรับจานนี้
รู้สึกผิดหวังเล็กน้อย ขอบคุณครับ ครับ เอาละครับคนต่อไปเชิญคุณจองอินวูยกอาหาร
คุณออกมาเลยครับ อืม อืม ผมคิดว่าซอสบนเนื้อปลาของคุณรสชาติธรรมดามากนะครับ ขั้นตอนการผสมแป้งยังทำได้ไม่ดีพอ ดังนั้นเมื่อคุณใส่ปลาลงไปต้ม ก็ทำให้ไม่ได้
สชาติโดยรวมได้ว่าค่อนข้างธรรมดา จางเลี่ยงเชิญยกอาหารของคุณมาได้เลย
ความรู้สึกแรกของผมที่ได้เห็นอาหารจานนี้ไม่ค่อยเป็นไปตามที่ผมคาดหวังนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันเชิญดูทางนี้นะครับ ดูจากเนื้อปลาแล้ว
เขาสามารถทำได้ดีมากและได้ดี
ส่วนผสมอื่นๆก็ทำได้เรียบร้อยดี สะอาดสะอ้านดี
ถ้าอย่างนั้นผมขอชิมปลาต้มพริกดู
รอบก่อนหน้านี้คุณทำเนื้อวัวต้มพริก ผมชิมดูแล้วรสชาติมันเยี่ยม
แต่ว่าครั้งนี้หลังจากที่ผมชิมปลาต้มพริก
ผมรู้สึกแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งคือ รสชาติอาหารในจานนี้
มันยังดูไม่เข้มข้นพอนะครับ คุณจางเลี่ยง
เพราะผมใส่เต้าเจี้ยวน้อยกว่าครั้งที่แล้วครับ
ขอบคุณมากครับคุณจางเลี่ยงเชิญกลับไปที่ได้ครับ
ฉากสุดท้ายของวันนี้คือคุณคนสุดท้ายใช่ไหมชงใต้หลินเชิญยกอาหารของคุณมาเลย
อาหารจานนี้ของคุณดูแล้วรู้สึกเหมือนผัดผักของเหลือไม่มีผิดเลย
ทำไมผมถึงพูดว่าเหมือนผัดผักของเหลือ
เพราะดูจากเนื้อข้างบนเนี่ยมันดูเป็นเนื้อที่แหลกๆนะครับ
ผมจะหาเนื้อที่ดูเป็นชิ้นๆดูอาเจอแล้ว แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบอยู่ดีนะครับ
ฉันทำหน้าตาออกมาแย่จัง อืม แต่รสชาติพอได้นะคะ
สำหรับรสชาติอาหารที่เหมือนผัดผักเหลือเนี่ย ความคิดของผมคือรสชาติไม่ได้แย่
แต่ว่าพูดโดยรวมแยกเป็นสีกลิ่นรสมันยังดูเพี้ยนไปนิดหน่อยนะครับ

ตอนนั้นฉันรู้สึกกลัวมาก ฉันคิดว่าฉันคงอ่อนที่สุดในทีมละ
ก่อนที่พวกเราจะประกาศว่าใครเป็นผู้ชนะ อย่าลืมว่าเรายังมีผู้เข้าแข่งขันอีก สี่ คนที่รออยู่ในห้องมืด
ถ้าอย่างนั้นเราเชิญพวกเขาออกมาตรงนี้กันเลยดีกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาหารจานโปรด
ใช่แล้วมาแล้วมาแล้ว เห รอ พวกเราหั่นออกมาสวยงามมาก เลย ดู สิทุกท่า น ดูสิ โอ้
ต่อไปนี้ผมจะประกาศผู้ที่ชนะเลิศในการทำปลาต้มพริก ซึ่งมีอยู่สองท่านด้วยกัน
ที่ทำออกมาได้ดีมาก คนแรกนั้นก็คือ

คนแรกคือจางเลี่ยง

แต่ว่าหนึ่งในสองคนนี้มีเพียงคนเดียวที่ทำได้ยอดเยี่ยมที่สุด

ก็คือ ผู้ชนะ ในการแข่งขันรอบนี้ จางเลี่ยงแน่

จะได้สิทธิพิเศษที่ไม่เคยมีใครได้มาก่อน

หวังหลิน คุณคิดว่าคุณคือผู้ชนะหรือเปล่า

พวกเขาให้ฉันพูดโกหก ฉันไม่ใช่ผู้ชนะ
แล้วจางเลี่ยงล่ะ คุณคิดว่าผู้ที่โชคดีคนนั้นจะเป็นคุณหรือเปล่า
ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ ผมคิดว่าใครก็ได้ครับ
ทุกคนมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนค่ะ
จางเลี่ยง ผมจำเป็นต้องพูดว่ารสชาติอาหารของคุณวันนี้ ถือว่าดีมาก
โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝีมือการทำอาหารของคุณสูงกว่าคนอื่นๆทั้งหมดเลย
และในส่วนของหวังลินรสชาติอาหารโดยรวมของคุณ
ไม่ว่าจะเป็นสี กลิ่น ระดับความเข้มข้น ระดับความเผ็ดของอาหาร
รวมถึงความรู้สึกของหมาล่าในอาหาร

เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณคือผู้ชนะ
น้ำตาล่ะน้ำตายินดีด้วย ยินดีด้วยเก่งมากเยี่ยมเลย ดีใจ
มากเพราะว่าตั้งแต่ฉันเข้าร่วมในรายการ Star Chef ฉันเพิ่งชนะครั้งนี้เป็นครั้งแรก ฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้มายืนอยู่ที่นี่ เพราะฉันคิดว่า

ว่าพวกเรายังได้ความรู้เกี่ยวกับการทำอาหารอีกด้วย ฉันคิดว่าเมื่อฉันกลับไปบ้าน คงได้ความรู้
การทำอาหารให้ครอบครัวทาน เอาละครับ

เวลาเดิม บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย